ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งของวันนี้
ในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นพื้นที่รอบนอก
คราวนี้ไปดูวินาทีโกลหนที่เกิดขึ้น

ซึ่งเขาออกไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
พอเสียงระเบิดดังขึ้นในครั้งแรก
ก็อลละหมานตกใจกันพอสมควรอยู่แล้วนะครับ
หลังจากนั้นลูกที่สองก็ดังขึ้นมาอีก
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ

หลังจากที่เสียงระเบิดดังขึ้น

นี่เป็นภาพเหตุการณ์จริงจาก
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่ามณฑการเกษมศุกร์
หลังจากที่ถ่ายคลิปวินาที

ตามที่คุณเขมสอนเล่าไปเมื่อสักครู่นี้

ลานจอดรถด้านหน้าห้าง

หลังจากระเบิดลูกแรกทำงานไม่เท่าไหร่ครับประชาชนภายนอกห้างเองก็วุ่นวายอยู่นะครับ
ต่างก็หวาดกลัวเพราะว่าจะออกไปจากพื้นที่เนี่ยก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
ขณะที่กำลังถ่ายบันทึกวีดีโอนี้อยู่ครับไม่มีใครคาดคิด
เสียงระเบิดลูกที่สองก็ดังขึ้นไล่เลี่ยกันนะครับบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้า
ชาชนก็วิ่งหนีเอาตัวรอดแล้วก็หาที่กำบังเพื่อความปลอดภัย
หลังจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ถึงค่อยๆเข้ามาที่จะดูแลเคลียร์พื้นที่นะ
ฮะนี่คือในจุดแรกจุดที่สองเนี่ย
ก็ไม่ไกลกันสักเท่าไหร่นักนะครับจะเป็นพื้นที่บริเวณในห้าง
สรรพสินค้าบิ๊กซี ระเบิดลูกที่สองนะครับ
เป็นคาร์บอมหลังจากที่คนร้ายเนี่ยขับ
รถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้จอจานสามสามศูนย์สาม
ยะลามาจอดบริเวณประตูทางเข้าห้างแล้ววิ่งลงจากรถ
ก่อนระเบิดจะดังขึ้น นี่เป็นภาพภายในห้างแล้วนะครับ
คุณผู้ชม จุดแรกเนี่ยบริเวณลานจอดรถ
ด้านหน้าห้างจุดที่สองเนี่ยตามรายงานข่าวก็คือ
เกิดขึ้นในพื้นที่ตัวห้างเลยนะฮะ ควันดำนี่ก็ลอยขโมงขึ้นไปบนท้องฟ้า
แล้วก็ภายในห้างวุ่นวายอยู่พอสมควรทีเดียวต้องช่วยกันประคองคนเจ็บ
ประชาชนวิ่งหนีกันนะครับเสียงร้องของเด็กก็ร้องกันอย่างจ้าละวัน
ภายในห้าง บนพื้นของห้างเนี่ยคุณผู้ชม ภาพนิ่งที่ไทยรัฐเนี่ย
ได้ลงในเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์เนี่ยมีคราบเลือดหยดเป็นทางด้วยนะครับ
ก็เป็นคราบเลือดของผู้บาดเจ็บ เจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยๆทยอยลำเลียงผู้บาดเจ็บนั้นออกไป
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของคนในพื้นที่
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นั้นก็กันพื้นที่นะครับประสานรถดับเพลิง
แล้วก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด
ตรวจสอบภาพวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
แล้วก็ตรวจ สอบแผ่นป้ายต่างๆในที่เกิดเหตุว่าเป็นของจริงหรือของปลอมไฟเสร็จแล้วครับ
ตัวเลขผู้บาดเจ็บก็อย่างที่รายงานเมื่อสักครู่นี้
ทยอยเพิ่มขึ้นอยู่จาก สามสิบ กว่าคนมาเป็น ห้าสิบ กว่าคนเกือบ หกสิบ คน
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ